ไปดูกันที่บุรีรำบ้างนะคะมีหนุ่มคนนึงเขาคลุ้มคั่ง
แล้วก็ถือมีดขู่จะฆ่าแม่บอกว่าแม่เนี่ยไม่รักเขาเลย
และยังไม่พอไปจุดไฟเผารถกระบะของพี่เขยที่จอดอยู่หน้าบ้านจนเสียหายด้วยนะคะ
แต่ยังดีที่เสียหายไม่มากไปไหม้ตรงยางอะไหล่
แม่เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายคนนี้เนี่ยนะคะอารวาสทำลายข้าวของ
แล้วยังขู่ทำร้ายคนในบ้านอยู่บ่อยครั้งก็เลยต้องแจ้งตำรวจมาจับลูกตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
ตำรวจสพเมืองบุรีรำได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนคุ้มคลั่ง
ขู่ทำร้ายคนในบ้านและจุดไฟเผารถยนต์ที่บ้านยางทักษิณหมู่สิบเจ็ด
ตำบลบ้านยางก็เลยรีบไปตรวจสอบดูแล้วก็มีสายตรวจตำบลไปนะคะ
พอไปถึงที่เกิดเหตุพบชาวบ้านพากันยืนมุงดูรถกระบะ
ที่จอดอยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะพบว่าล้อยางอะไหล่ที่ติดอยู่ใต้ท้องรถ
มีร่องรอยถูกไฟไหม้เสียหายไปบางส่วนตอนนี้ตำรวจเข้าระงับเหตุ
ก็ไม่พบตัวนายจีรศักดิ์นะคะจนชาวบ้านเขามาแจ้งบอกว่า
พบตัวแล้วไปนั่งอยู่กับเพื่อนในหมู่บ้าน
ตำรวจก็เลยตามไปคุมตัวมาสอบสวนที่สภ.เมืองบุรีรัมย์ค่ะ
จากการสอบถามนะคะก็ทราบว่ารถคันดังกล่าว
เป็นของนายสุเทพจานรำอายุสี่สิบสี่ปี
อาชีพก็รับเหมาก่อสร้างค่ะเป็นลูกเขยของบ้านที่เกิดเหตุนี่แหละ
ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกค่ะก็คือนายจีรศักดิ์อายุสามสิบหกปี
ซึ่งเป็นน้องเมียขณะที่เกิดเหตุมีเพื่อนบ้านเห็นเหตุการณ์
แต่ไม่มีใครกล้าไปห้ามเลยนะเพราะกลัวจะถูกทำร้ายด้วย
ส่วนแม่พี่สาวและยายของผู้ก่อเหตุก็หลบในบ้าน
กล้าออกมาดูเหมือนกันเพราะกลัวจะถูกนายจีรศักดิ์ทำร้าย
เพราะขณะก่อเหตุเขาอาการนี่คือคลุ้มคลั่งเลย
ถือมีดข่มขู่จะทำร้ายร่างกายด้วย
ก็เลยตัดสินใจโทรศัพท์แจ้งตำรวจดีกว่านะคะ

แต่ก็ต้องอยากให้ติดคุกสักระยะหนึ่ง
ก็จะได้ เข็ดหลาบบ้าง
ก็นี่แหละถึงจะเป็นคนใกล้ชิดกัน
แต่เขาก็อยากให้ไปอบรมนิสัยหน่อยนะคะ
จะได้ไม่คลุ้มคลั่งแบบนี้เดี๋ยวจะเป็นอันตรายกับคนในบ้าน
นางเนยดีรมรำอายุห้าสิบเก้าปีแม่ของผู้ก่อเหตุ
ก็บอกว่าเวลาลูกชายเสพยาบ้าหรือดื่มสุรามาแล้วเนี่ย
อารวาสกับคนในครอบครัวแล้วก็ยังทำลายข้าวของเสียหาย

ทุกคนหวาดกลัวค่ะเคยแจ้งตำรวจมาจับ
แต่พอปล่อยออกมาแล้วก็มาทำเหมือนเดิมนี่แหละ
ล่าสุดมาละว่าถือมีดขู่จะฆ่าแม่
หาว่าแม่ไม่รักตัวเองมั่งก็เลยจำเป็นต้องแจ้งตำรวจมาจับตัวไปดำเนินคดี
และก็ช่วยส่งบำบัดยาเสพติดให้หน่อยเถอะ
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวมาอีกแน่นอนแบบนี้นะคะ
เรื่องต้นตำรวจจะดำเนินคดีข้อหาเข้าข่ายพยายามวางเพลิง
พร้อมทั้งจะตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
ถ้าพบว่าเสพสารเสพติดจริงก็ต้องดำเนินคดีข้อหาเสพยาเสพติดอีกด้วยค่ะ